ไปนะคะว่าเรามีเรื่องราวน่าขนลุกค่ะ
ของพี่นิวนพัดสอนมาฝากกันนะคะ

แล้วจู่เนี่ยก็ร้องไห้ขึ้นมาค่ะพี่เชอรี่พี่พลอยคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นคลิปที่เธอกำลังสการะสถูปดอยช้างมูบค่ะ

เธอเนี่ยบอกว่าอยู่ก็คือร้องไห้ออกมา
ก็คือไม่รู้ตัวว่าเป็นเพราะอะไรใช่ค่ะ
นี่ค่ะพี่เป๊กเขานะคะก็ต้องแบบปลอบ
แล้วก็เข้าไปลูบหลังไว้

บันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชม
รีบต่อสายตรงไปหาคุณนิวทันทีนะคะ
แล้วเธอเนี่ยก็เล่าให้ฟังค่ะว่า

แต่ก็ต้องลงเครื่องที่เชียงรายเนี่ยนะคะ

แล้วระหว่างที่นั่งรถนะคะ

โดนจิตโดนใจเธอเนี่ยบอกให้คนรถเนี่ยนะคะให้จอดรถทั้งที่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณ
ว่าแบบจะจอดตรงนี้นะคะใช่ค่ะ ยังไม่ถึงจุดหมายอะแต่แวะลงก่อน
เพราะว่าตาเนี่ยมองไปเห็นคนขายดอกไม้ แล้วก็คิดว่าตรงนั้นเนี่ยต้องมีสารอะไรแน่ๆเลยนะคะ
จริงเนี่ยคุณยายเขาที่เป็นชาวเขานะคะที่ขายดอกไม้ขายกล้วยขายอ้อยเนี่ย
บอกว่าใช่ตรงนี้มีก็คือสถูปดอยช้างมูบนี่แหละค่ะ
เป็นพระธาตุดอยช้างมูบนะคะก็ลงไปไหว้กันค่ะ
ระหว่างที่กำลังไหว้อยู่นั้นค่ะก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดตามที่เห็นในคลิปนะคะ
ซึ่งสาวนิวเนี่ยก็บอกว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
บรรยากาศที่เห็นในคลิปเนี่ยบอกว่าหูขนลุกเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าสวยงามมากแล้วก็งูงดงามและเธอน่ะมีความสุขด้วยที่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าที่นี่เขาขอลูกได้ด้วย

ขอโดยตลอดนะคะ ถ้าดอยช้างมูบเนี่ยจริงๆเราไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่า
เราเรากะว่าเราจะไปอ่าไปทำบุญที่พะเยา อื
แล้วคุณยายชาวเขาที่เขาเขาให้เราบูชา

เขาบอกว่าให้ขอเรื่องลูกสิ
ตรงนี้ขอเรื่องลูกแล้วได้นะ

แล้วก็ เขาว่า เพื่อ
เพื่อที่ที่พึ่งทางใจแล้วก็ขอค่ะ
เขาก็มีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากแล้วเขาไปขอ
ที่ดอยช้างมูบแล้วได้จริงๆอะไรเงี้ย
เราก็คิดว่าถ้าได้ก็คงจะต้องกลับไปแก้บน

อืมค่ะ ก็แล้วแต่ดู จากภาพบรรยากาศ

ที่มีความงดงามทางธรรมชาติมากนะคะ
แล้วก็ขอให้คุณนิวสมหวังในการขอพรครั้งนี้แล้วกันนะคะ